ส่วนที่สงขลานะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกันนะ ฮะที่บ่อดินร้างแห่งหนึ่งนะครับ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่มือของเขายังกำยาไอซ์เอาไว้กำไว้แบบกำแน่นเลย
เนี่ยคนร้ายยังจับไม่ได้นะครับแต่ตำรวจคาดว่าสงสัยจะเป็นประเด็นเรื่องยาเสพติดนี่แหละ
นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับสพเมืองสงขลาไปตรวจสอบ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ่อดินร้างนะครับในพื้นที่บ้านธรรมนบ ตำบลทุ่งหวัง
ชื่อนายสุชาติอโนไทยอายุสามสิบแปดปีนอนเสียชีวิตลักษณะ ยังคล่อมรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่กลางถนนเลย
ค่ะนะฮะจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ถูกยิงด้วยปืนเข้าไหล่ขวาสามนัด ข้างหลังอีกสองนัดรวมเป็นห้านัด
อ่าแล้วก็มีกระสุนนัดหนึ่งที่มันเข้าไปตัดคั่วหัวใจพอดี
แล้วไม่พบปลอกกระสุนเลยนะครับหัวกระสุนเนี่ยปลอกกระสุน
ไม่มีตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับโอ้โหแสดงว่าคนร้ายมีเวลา
หลักฐานไปด้วยที่มือขวาของนายสุชาติผู้ตาย
กำยาไอซ์น้ำหนักหนึ่งกรัมเอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อกจากนี้ยังมีกระเป๋าสะพายที่ด้านในมีกระเป๋าสตางค์
แล้วก็มีเงินสดสามร้อยบาทมีกล้องถ่ายรูปมีโทรศัพท์มือถือ
มีสมุดจดหมายเลขโทรศัพท์มีไฟฉายคาดศีรษะอ่า
แบบไฟส่องกบนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ห่างจากจุดพบศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรมีกองเลือดแล้วก็มีรอยเลือด
ดเป็นทางยาวมาถึงจุดที่นายสุชาตินอนเสียชีวิตอยู่กับรถจักรยานยนต์นะครับ
คาดว่า ตรงสักร้อยเมตรที่ไกลไปเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่คนร้ายเริ่มลงมือยิงนะฮะ
กำนันตะมนต์ทุ่งหวังบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอหาดใหญ่นะครับ
มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมยาเสพติดตอนตีสี่ที่ผ่านมามีชาวบ้านที่กรีดยางพาราอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จนกระทั่งช่วงเช้าก็มาเจอนายสุชาตินอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน

ในเรื่องของยาเสพติดและก็เรื่องการรับขโมยนะครับจากกำนัน ตำบลท่าข้ามในเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับได้เจอกัน
นางจันทรัฐภรรยาของผู้ตายพอทราบข่าวก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าหลังจากทะเลาะกับสามีเนี่ยก็แยกกันอยู่ประมาณสามเดือนแล้ว
แล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยปกติสามีเป็นคนอารมณ์ร้อน
เวลาที่ภรรยาพูดไม่เข้าหูก็จะขึ้นเสียงแล้วทำร้ายร่างกายนะแยกกันมาสามเดือนนะ
สามีไปมีเรื่องบาดหมางกับใครหรือไม่ แต่ก็ยอมรับว่านายสุชาติสามี เขาเป็นคนที่พัวพันกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดจริง
ค่ะ ที่ปกติเขามีเรื่องอะไรกับใครไหมครับ เรื่องเขาก็ไม่ค่อยมีค่ะ แต่เขาฟักไว้ด้านนี้แค่นั้นเอง เขาก็ยังเรื่องยาเสพติด
นักค่ะก่อนหน้านี้จะนักว่านี่ก็คือ ก็คือจะนักว่านี่ก็คือบางที่พอเราเลี้ยงมาถ้าว่าเราเลี้ยงแต่ว่าเขาไม่ทุกข์ใจเขาจะเรียกคืนเสียงซึ่งถ้าเราจัดเลี้ยงต่อไปคือเราจะเจ็บตัวคือจบแต่เราเจ็บตัว ก็เลยไม่อยากเลี้ยง
จากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ

นายสุชาติได้ขี่จักรยานยนต์ออกมาหาเครือข่ายค้ายาเสพติด
ที่บ่อดินร้างซึ่งอยู่แถวหมู่หกตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นการนัดหมายกันมาส่งยาเสพติด
หรือว่ามาเจรจาเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่าง
แต่คงจะตกลงกันไม่ได้ ก็เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะยิงนายสุชาติจากทางด้านหลังนะครับ
นายสุชาติตอนนั้นพอถูกยิงแล้วก็คงพยายามวิ่งกลับไป
ขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อขี่หลบหนี แต่ก็ถูกคนร้าย ตามมายิงอีกนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายโดนยิงไปห้านัดมีนัดหนึ่งตัดคั่วหัวใจ
แล้วรถก็ล้มลงเสียชีวิตตรงนี้ในสภาพมือยังกำยาเสพติดอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็มุ่งไปที่ประเด็นขัดแย้งผลประโยชน์เรื่องของแก๊งค้ายาเสพติดแล้วครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดแถวนี้
นายสุชาติผู้ตายจะอยู่แก๊งไหนแบบไหนอะไรยังไง
นะฮะเพราะว่าคนร้ายก่อเหตุแล้วก็หนีไปเลย

ใช่ค่ะตำรวจก็ต้องไปขยายผลเพิ่มเติมค่ะ